ว่าตัวเดียวหวัดเสียวขนลุกแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะไม่ได้มาตัวเดียวค่ะมาถึงสองค่ะ
เสียวค่ะคุณ
โอ้โหค่อยดูตามกันไป
บอกเลยว่าต้องเอามือทับอกดี
ที่ตำบลชากโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขารีบบึงรถมาทันทีเลยนะ
เพราะว่าเขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่า

นอนขดอยู่บนต้นไม้ข้างบ้าน เห็นแล้วเห็นแล้ว

แต่เจ้าของบ้านบอกมันไม่ได้ขดอยู่แค่ตัวเดียว
มันมาถึงสองตัวว้าว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงรีบเลยค่ะ

พร้อมที่จะทำการจับงูแบบทันท่วงที
แต่ก็ต้องบอกว่าค้นหากันอยู่นานนะ

คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มองเห็นแล้วสังเกตเห็นแล้ว

เจ้าหน้าที่กำลังจะทำการประชิดตัวได้
และมันก็ทำการพุ่งเหลาลงมา

ไม่ทันนะคะคุณชาวบ้านถึงกับร้อง

ผู้ต้องหาหนีลงน้ำผู้ต้องหาหนีลงน้ำ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่รอช้าค่ะคุณ
โดดลงน้ำ เอ้ยไม่ใช่ค่ะลงจากต้นไม้ค่ะ
ไม่ต้องตามแล้วค่ะมันลงน้ำไปแล้วค่ะคุณค่ะ
โดดลงน้ำตามไปล่ะ ไม่ต้องโดดค่ะ
หวัดเสียวค่ะคุณสุดท้ายจับไม่ได้
แต่ว่าก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันลงน้ำไปแล้วอะเนาะ
เราก็ไม่ต้องตามดำน้ำไปจับมันนะ
แต่ว่าก็หวังว่ามันจะไม่กลับมาอีกไง
หรือว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะ
ว่าเจ้างูสองตัวนี้มันหนีรอดไปได้ นะคะ

เอ้า เรื่องของสิงสารสัตว์เราก็มาเล่าสู่กันฟัง
มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็น